ข้างหลังนี้ก็คือเสียชัดสายเปย์ฮะ

เพราะว่าก่อนหน้านั้นเจอสาวคนหนึ่งเหมือนกับว่าหลอกให้เปย์
หลอกให้เปย์แล้วก็เททิ้งหายไปฮะ

ไปมาถ้ารู้จักลุงพลแล้วต้องรู้จักเสียชัดด้วย

ดังขนาดไหนไปไหนมาไหนมีคนขอถ่ายรูป
แล้วไปไหนมาไหนมีคนเชิญที่จะไปร่วมรีวิวสินค้า
รับงานเดินสายรับงานโชว์ตัว

ดวงพุ่งแม้รักจะไม่รุ่งแต่ว่างานล้นมือเหลือหลายจริงครับ
รู้จักคำว่าเข็ดไหมเนี่ย ไม่เป็นไรหน่อกล้วยหน่อละยี่สิบบาทยังมีสามารถซื้อรถให้สาวๆได้ รู้ดีครับผมขอถ่ายรูปด้วย เอาเลยครับ
ชัดเลยอย่าชัดต่อกล้วย แม่ เฮ้ยเขาเขินนะเนี่ย
เสียชัดยังไม่คุ้นกับความดังที่พุ่งเข้าหาเสียชัด
ตอนนี้เสียชัดให้รับรู้เอาไว้ชัดเลย

ขณะเมื่อสักครู่นี้คุณพี่คนนี้ยังบอกเลย

เสียชัดสายเปย์หรือธนสิทธิ์อายุห้าสิบเก้าปีครับ

และนี่คือตลาดนบาซาที่กำแพงเพชรฮะ
แฟนคลับก็มีแล้วกรี๊ดการ์ดกันใหญ่เลย
ความดังของเสียชัดที่บอกว่าพจน์อานนท์จริงหรือเปล่า
ยังตอบไม่ได้แต่มีการแซวกันถึงขนาดนี้

เป็นคนดังพี่พศจะเชิญไปเล่นหนังกันหมดแหละ
แต่ดังไม่ดังต้องดูที่เรื่องนี้ฮะ

เพลงชื่อว่าเพลงพ่อห้าง ของอะไรอะค่ายเพลงหน้าลาวเล็คคอร์ด
พ่อห้างเหรอ พ่อไม้ พ่อไม้ พ่อห้างรู้จักไหมพ่อห้าง เอออะไรนะฮะ ถูกใช่ไหม
แต่ยังไม่ขอเปิดตัวยังไม่ขอเปิดเผยว่ารับไปเท่าไหร่แล้วก็เรื่องของ เพลงเป็นยังไงรับไปกี่ หลักคะ
นี่ดังขนาดนี้ครับยังไม่พอเสียชัดเดินสายตลอดเวลาเลยเดินสายโชว์ตัว
แล้วที่ยิ่งไปกว่านั้นคือตอนนี้มี สินค้าต่างๆเชิญเสีย
นี่รับรีวิวสินค้าด้วยเหรอคะ รีวิวกระเป๋าแล้วนะ
เชิญไปรีวิวสินค้าแล้ว เดี๋ยวดูบรรยากาศการรีวิวสินค้าของเสี่ยชัดคนดังหน่อย
กระเป๋าหลักแสนเฮ่ ไอ้นั่นบังสัน โอ้โห

รีวิวแต่ว่าลีลาอาจจะแบบบ้านหน่อย
นี่คือเสียชัดฮะความดังของเสียชัดระดับไหนระดับคือแบรนด์เนม
เชิญเสียชัดไปรีวิวสินค้าแล้ว
มีคนมาเอฟเพียบเลย
เสียชัดถือเหรอเป๋าแบบนี้เอาให้เด็กถือก็ได้

ความดังของเสียชัดหลายคนคาดการณ์เอาไว้ล่วงหน้าแล้ว
ว่าคนนี้แหละจะมาฆ่าลุงพล

เดี๋ยวเจอเสียชัดคนนี้เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวเริ่มดังแล้ว

อะไรนะขุดหน่อกล้วย หน่อกล้วย

แต่ก็เสียชัดเป็นคนน่ารักน่ารักคือแกเป็นคนขยันขันแข็ง

ในวงการแต่เจ้าชู้ก็เจ้าชู้แหละ

เมื่อวานเสียชัดไปไหนมาปลูกกล้วยเสร็จเดินสาย

รับงานเดินสายโชว์ตัวแล้ว
คืนกันแล้วแต่เสี่ยชัดยังต้องเอาเงินไปโปะเพิ่มเติมต่อนี่คือเสี่ยชัดคนเดิมแต่ว่ามีความดังเป็นทุนแล้วนะฮะกลายเป็นเสี่ยชัดสายเปย์คนดังแล้วนะ

ใช่ ใช่ไหม ไม่นาน
ไม่นานอาจจะได้แสดงละครได้แสดงหนังบ้างนะ
หอแต๋วแตก รอดูว่าพี่พศจะติดต่อจริงเปล่า ค่ะ